ถึงจังหวัดอยุธยามี เรื่องจะเล่าให้ฟังคือมีเจ้าของบ้านเช่าคนหนึ่งเธอบอกว่าปวดหัวมากเลยเพราะว่าคนมาเช่าเนี่ยนะค้างค่าเช่าอยู่สองเดือน แล้วก็ทิ้งค่าน้ำ ค่าไฟเอาไว้ให้ชำระ ไม่พอปรากฏว่าเข้าไปตรวจที่บ้านเช่าโอ้โหสภาพบ้านรับเอออะสองเดือน อืม ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ นี่ค่ะเหมือนกับบ่อขยะเขาบอกแบบนี้ กุมขมับเลยสิคะแบบนี้ สภาพบ้านที่สุดแสนจะเละเทะสกกระปกทุกซอกทุกมุมมีแต่กองขยะเต็มบ้านไปหมดตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านแล้วตามผนังบ้านนะคะก็มีรอยขีดข่วนรอย ปากปวดหัวเลย อืม ครับ อืม กาขีดเขียนเต็มไปหมด เจ้าของบ้านเขานำภาพเนี้ยมาโพสต์ในกลุ่มเรื่องเล่าเช้า
บอกว่ามีผู้หญิงนะผู้หญิงคนนึงมาติดต่อขอเช่าบ้านทาวน์เฮาส์ในอำเภออุทัยที่จังหวัดอายุทยาคิดค่าเช่าไปเดือนละ๓๐๐๐บาทครับมีการถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของผู้เช่าเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยแต่พออยู่ไปเนี่ยปรากฏว่าผู้เช่าหญิงคนนี้ค้างค่าเช่า๒เดือนคิดเป็นเงินก็๖๐๐๐บาทใช่ไหม
คิดเป็นเงินนะค่าไฟ สามพันห้าร้อย บาทค่าน้ำอีก หนึ่งพัน บาท คุณคะเป็นหมื่นแล้วนะคะ ก็เลยมาติดตามทวงทวงหนี้อะทวง ค่าเช่าแต่ผู้เช่าหนีไปแล้วค่ะครับใช่ อืม อืม
หนีไปไม่เท่าไหร่ที่เจ็บใจที่สุดคือเปิดมาเจอแล้วเนี่ย สภาพบ้านอะ เต็มไปด้วยกองขยะแบบนี้ ตู้เสื้อผ้าที่อุตส่าห์ทิ้งไว้ให้ใช้ก็พังเสียหายหมด เอออืม โอ้โฮ
ก็เลยนำเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลเพื่อเป็นอุทาหรณ์และก็เตรียมเข้าแจ้งความกับผู้ที่เช่าห้องผู้หญิงรายนี้แล้วด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เช่านะคุณไปเจรจากลายเกลี่ยกับเจ้าของเองนะเพราะว่าคุณทิ้งบ้านช่องไว้ในสภาพนี้ไม่ได้นะคะ
แถมยังค้างค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างเนี่ยไปเคลียร์กันจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังเนาะ